แม้ว่าพี่จะเลี้ยงหนูด้วยลำแข้งก็ตาม

ยืมรถจักรยานยนต์ของแฟนไปธุระ

กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายที่วัดท่าสะอ้านตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ที่เกิดเหตุพบนางสาวเกษราอายุสี่สิบสองปีดูหน้าเธอสิครับโอ้โหไม่รู้จะบอกว่าเจ็บตรงไหนเพราะว่าเจ็บทั้งหน้านะฮะแต่
ที่ปากเนี่ยเยอะสุดครับเลือดไหลออกมาเพียบเลย นะครับที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเธอถูกในโจแฟนเธอเนี่ยนะ นะครับทำร้ายกู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วพาส่งโรงพยาบาลครับแต่จู่ๆเธอบอกว่า ไม่ไปนะไม่ไปไหนอะไม่ไปแจ้งความนะ ทำไมอะโอ้โหโดนทำขนาดนี้หนูรัก
แฟนหนูมากหนูทนได้ทุกอย่างแม้เขาจะเตะจะตีหนูก็ยอมและเหตุ
ผลที่แฟนลงไม้ลงมือกับเธอเนี่ยเพราะเขาเมา
ก่อนถูกทำร้ายเธอบอกเธอยืมรถจักรยานยนต์แฟนไปทำธุระ

กลับมาแฟนเมาแล้วก็ต่อว่าเธอแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
จนมีคนเข้าไปห้ามและแฟนก็ขี่รถหนีไป
เธอบอกอีกว่าที่นายโจทำร้ายเพราะหึงเธอหวงเธอ
นะครับเธอทนได้นะฮะ
เธอทนได้แล้วเป็นยังไงต่อจากนี้เธอเล่าให้ฟังหน่อยครับ

ที่ก็ตามเลยให้ไปแจ้งความ เขาเป็นแฟน

แต่ว่าลูกเกดเขาทำร้ายลูกเกดทุกครั้ง
เวลาเขาเป็นบ้าเวลาเขาเมา เออ
หนูรักเขาหนูไม่แจ้งความค่ะ เออ

แม้พี่จะเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งก็ตาม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวเกรดบอกอีกว่า
เมื่อคืนเจอกันแล้วนะกับนายโจร

เธอบอกว่าโจเขามาขอโทษแต่สิ่งที่บอกในสิบอกว่าไม่เคยรักเธอเลยนะนะแค่สงสาร
แล้วอย่างนี้คุณว่าไงเธอบอกเธอยอมรับได้ครับแต่ก็เสียใจนะ
ไม่เคยคิดโกรธนายโจหรอกจะรักตลอดไปไม่ว่าจะโดนกระทำแบบไหน
แล้วก็เธอขอบคุณไปยังพระลูกวัดด้วยพระลูกวัดท่าสะอ้านที่ออกมาห้าม

คู่นี้ทะเลาะกันทุกทีที่ดื่มนะ
ล่าสุดตอนไหนไม่ไกลเลยเมื่อตอนปีใหม่นี้
โจต่อยหน้านางสาวเกรดหน้าเวทีงานปีใหม่เลย
ชาวบ้านบอกก็เอือมานะแต่ก็ไม่อยากให้ทำร้ายกันหนักบาดเจ็บ
หรือว่าเป็นอะไรไปมากกว่านี้ครับ